กันต่อนะครับแน่นอนว่าเรายังติดตามเหตุใหญ่เหตุเพลิงไหม้
โรงงานที่กิ่งแก้วที่สมุทรปราการนะครับ
กอบจอยู่ไหนไม่เห็นไม่เห็นเงาของท่านเลย ใช่ค่ะ คือไม่เห็นหน้าค่าตาเลย ท่าน นายกตู่ นายกตู่เหรอคุณ
นายกอบจคุณพูดให้จบ นายกอบจ ใช่ ใช่ค่ะ เออ อันนี้เป็นนายกเล็กนะฮะ ตู่นันทิดานะฮะ

พอกับโรงงานไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้เลยนะคะ
ซึ่งหลายคนก็มีการคอมเมนต์ถามว่าเพิ่งจะรู้นะ
สมุทรปราการเนี่ยมีนายกอบจด้วยบางคนก็ถามว่าไปอยู่ไหน
พื้นที่ตัวเองแท้บางคนก็บอกว่าเอาโรงงานระเบิดตอนตีสาม
ป่านนี้เนี่ยยังไม่เห็นท่านเลยบางคนเนี่ยไปเม้น
ไปเม้นคือจนคนชื่อตู่ก็สะดุ้งเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าบางคนบอกว่าทำไมคนชื่อตู่นิสัยต้องเหมือนกัน
โอ้โหหมายถึงใครบ้างเออ อันนี้ชาวเน็ตเขาก็รู้กันดีนะฮะ คนชื่อตู่นี่เป็นอะไรกันไปหมด เนี่ย
ทุกคนก็รู้กันดีนะคนชื่อตู่มีอะไรบ้างมีใครบ้างนะครับ
บางคนก็ออกแนวโอดบอกว่าเฮ้อผมก็ชื่อตู่
ขอตู่แบบลุงตู่ท่านเสรีพิสุทธิ์ดีกว่าเนอะอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ทีนี้หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นมากเลย
บอกว่าเหตุครั้งนี้มันเป็นเหตุใหญ่มากความเป็นความตายของเจ้าหน้าที่
ความเป็นความตายของประชาชนเป็นเหตุที่มีผลกระทบอย่างร้ายแรง
คุณนันทิดาคุณหายไปไหนครับท่านนายกอบจ.
ใช่ทีนี้มีคำตอบไหมดูข่าวเที่ยงไทยรัฐมีคำตอบค่ะคุณผู้ชม
ก็รายงานนะคะว่านายกอบจก็คือคุณตู่นันทิดาเนี่ยนะคะ
ไปไหนเพราะว่าในโพสต์เนี่ยเขียนเอาไว้เลย
บอกว่ากลุ่มย่าแพรกโรงเรียนอำนวยศิลป์ประสานนายกตู่นันทิดา
มอบวิวแชร์อำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มาฉีดวัคซีน
คือเป็นภาพตอนบ่ายของวันที่ห้ากรกฎาคมนะคะ
ชั่วโมงที่แล้วนะฮะที่มีการโพสต์นะฮะ
ใช่ค่ะก็เป็นภาพร่วมกันเป็นศักดิ์ขีพยาน
วิวแชร์ให้กับพี่น้องคือเป็นการบริการให้กับพี่น้อง
มาฉีดวัคซีนณศูนย์ฉีดวัคซีนปากน้ำหอชมเมืองนั่นเองนะคะ
คือคนในโลกโซเชียลเขาไปหาไงคุณ
ว่าคุณตู่นันทิดาติดภารกิจอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
ก็เลยไปเจอในโพสต์นี่แหละฮะทั้งของสมุทรประการก้าวหน้า
แล้วก็ในเฟสของฟ้าใหม่นิวส์นะครับ
ไปเจอว่า นายกตู่นันทิดาเนี่ยนะฮะ
ปฏิบัติภารกิจในช่วงกลางวันของเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วก็มีความเคลื่อนไหวอีกทางเพจฟ้าใหม่นิวส์
ในช่วงเวลา สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา
ก็คือตอนดึกในเพจฟ้าใหม่นิวส์

เขาโพสต์ข้อความบอกว่าช่วงค่ำที่ผ่านมา

มอบหมายให้นายสมลักษณ์ควรสงวน
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการและทีมงาน
ลงพื้นที่เอารถสุขาเคลื่อนที่แล้วก็ไฟส่องสว่างเนี่ย
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ศูนย์พักพิงจุดอบตบางพลี
โรงเรียนคลองบางกระบือวัดบางฉลง
แล้วก็โรงเรียนวัดบางพลีใหญ่นะคะ
แล้วก็มีข้อมูลมานะฮะบอกว่าพร้อมกันนี้ทางด้านปลัดสำนักนายก
รัฐมนตรีนายธีรพัฒน์ประยูนสิทธิ์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็กำนันตำบลบางพลีใหญ่ได้ร่วมหาบรือแนวทางการช่วยเหลือ
แล้วก็ได้ร่วมเยี่ยมเยี่ยนส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน
ในศูนย์ด้วยแล้วก็มีการโพสต์ภาพเอาไว้นะครับว่า
รองนายกอบจของสมุทรปราการเนี่ยเป็นคนทำงานแทนตรงนี้นะครับ
ดังนั้นก็เท่ากับว่าทางพี่ตู่และพี่เอ๋
พี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจของสมุทรประการ
แล้วพี่เอ๋พี่เอ๋คือชนสวัสดิอัศวะเหม
ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ยังคงมีความห่วงใยประชาชนนะที่ประสบเหตุเพลิงไหม้โรงงานพลาสติก
แล้วก็สารเคมีระเบิดนี้ ตัวเองอาจจะไม่ลงพื้นที่เอง ใช่ค่ะ
แต่สั่งการให้รองนายกอบจเป็นคนลงพื้นที่นะครับ
เอาจริงหลายคนถามว่าเอ๊ะแล้วมีการติดต่อคุณตู่นันทิดาได้ไหมนะฮะ
ผมก็พยายามโทรไปเหมือนกันโทรเข้าไปในส่วนของเบอร์เลขานะฮะ
แต่ว่าไม่มีคนรับนะครับแล้วก็โทรเข้าไปในส่วนของคนที่เคยที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคุณตู่นันทิดาเนี่ย
เขาก็แจ้งมาบอกให้อีกเบอร์หนึ่งไว้ผมก็โทรไปอีกเบอร์ไม่เจอ
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณตู่นันทิดาพร้อมก็อาจจะออกมาให้สัมภาษณ์
ก็คือเอารถเข็นไปมอบให้กับคนที่มาฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ
คือเอาจริงถ้ากระซิบกระซาบคุณผู้ชมแบบนี้
ว่าจริงก็มีการติดต่อพอจะได้บ้างแล้วล่ะนะฮะ
คุณตู่ก็บอกว่าก็ตัวเองทำภารกิจเรื่องของโควิด
ส่วนภารกิจเรื่องของเพลิงไหม้
ก็มอบหมายให้รองนายกแล้วก็คนอื่นเข้าไปดูแล
ผู้ว่าก็เป็นผู้บังคับผู้บัญชาการในการดูแลเหตุนั้นอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมที่จะมาพูดอะไร
เดี๋ยวรอหลังจากนี้แล้วกันนะคะน่าจะพร้อมให้ให้สัมภาษณ์นะคะ ครับ